คุณผู้ชมคะขยับมาเมาส์มอยกับแม่อ้วนรีเทิร์นกันหน่อยนะคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดบันเทิงไทยรัฐเป็นอันตะลึง

คือคุณผู้ชมดูเอาเองนะใครจะว่าแม่อ้วนของเราเกิดวันมั่นปีมั่นแม่อ้วนก็ไม่ถือสาค่ะ
เพราะแม่อ้วนอยากจะเป็นตัวของตัวเอง
คือมางานนางงามอะเนาะมันก็ต้องสวยเช้งวับให้เด็กมันดู
แต่ถามหน่อยเถอะค่ะแม่อัพลุคแซ่บขนาดนี้
แฟนนุ่มพี่หมอไม่ว่าบ้างเหรอ
แล้วหากมีโอกาสเป็นนางงามในดวงใจได้หนึ่งวัน
แม่อ้วนอยากจะเป็นใครไปฟังคำตอบกันหน่อยค่ะ
พูดจริงๆนะเราเป็นคนที่ชอบตั้งแต่รุ่นอมราอัศวนนท์นู้นเลย
ป้าอำเนี่ยเคยทำงานร่วมกัน
มีความเป็นนางงามอยู่ในสายเลือดจริง
แล้วเราก็ฝังใจในความชอบตรงนั้นเนา

เพราะฉะนั้นเราแก่แล้ว
เราจะต้องแก่แบบขิงมันจะต้องเผ็ดเท่านั้น

แก่ยิ่งมีประโยชน์คุณผู้ชมค่ะ
นะคะ แล้วก็เข้าเดือนนี้ด้วยนะคะ

เราก็สนับสนุนเนาะให้ มีความ หลากหลายทางเพศ ความเท่าเทียมใช่